สักพักหนึ่งเห็นรถพี่ม้าขับผ่านครับพี่แจ๊ค
ข้างพี่ม้าครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง

สักพักหนึ่งครับพี่มาร์คก็เดินมาหาผมบอก

ผมก็บอกเอ้าก็พี่เล่นพาผู้หญิงมาโรงพักขนาดนี้

แกบอกเปล่านะเมื่อกี้พี่มาคนเดียว

พี่เจ้าของพอได้ยินชื่อน้องเนยครับพี่แจ๊ค
แกตกใจครับพี่แล้วก็ทำตาเบิกโพงเลยแบบ

เจ้าของบ้านรู้สึกแปลกทำตัวแปลก

เลื่อนเปิดข่าวข่าวหนึ่งให้พี่มาร์คดูครับพี่แจ๊คครับ
มันเป็นข่าวคดีฆาตกรรม
ม้าก็เลยดูเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพล
ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
ทีมงานสถานีผีดุกันด้วยนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เป็นตำรวจครับ

เขาจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับสายงานอาชีพของเขา
ให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ในเรื่องราวของตำรวจเจอผีน่าสนใจมาก
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ

ดูทีมงานวันนี้แต่ละคนดูแบบเกร็งๆเลิกลักเลิกลักเลิกลัก
ปกติเขาจะ สบายสบายวันนี้เห็นมีเจ้าหน้าที่มา ครับ
เดี๋ยวถามอย่างนี้ก่อนเป็นตำรวจกลัวผีไหมครับ
ถามว่ากลัวไหมเชื่อครับแต่ไม่กลัว
เชื่อว่าโลกนี้มีผีแน่นอนแต่ไม่กลัวผี
สามารถที่จะบุกตะลุยเข้าไปอยู่คนเดียวไปประจันหน้ากับผีได้ ใช่ครับ

ต้องมีความกล้านิดนึงครับ เออแต่
ผมไม่เอา ผมไม่เอาด้วย
ว่าจะเป็นเปรตเดินดินค่ายทหารผีดุหรือรวมไปถึงเรื่องรับแจ้งเหตุด้วย
วันนี้คุณวัดมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
เป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังครับพี่

เรื่องเสน่ห์แรงเสน่ห์หลอน

อยากฟังเรื่องนี้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าไงคุณหวาน
เดี๋ยวผมจะเล่าแทนเป็นตัวตัวเป็นเป็นตัวเพื่อนนะครับพี่

เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับพี่แจ๊ค
ตอนนั้นผมเรียนจบตำรวจแล้วก็ได้มาบรรจุ
อยู่ที่สถานีตำรวจที่หนึ่งของปริมณฑลแล้วกันนะครับ
พอทำงานได้ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ครับพี่แจ๊ค
มันก็จะมีรุ่นพี่คนนึงเขาย้ายเข้ามา
เขาเป็นรุ่นพี่ที่มีความหล่อระดับหนึ่งเลยครับ
เป็นคนที่หน้าตาหล่อจมูกโด่งผิวขาว

ผมเห็นครั้งแรกนี้คือสะดุดตากับพี่คนนี้มากเลยครับ
ผมก็เลยเข้าไปทักทายแนะนำตัวเขา
ก็สรุปได้มาได้มาว่าประมาณว่าพี่มาร์คอะครับ
เป็นตำรวจจากต่างจังหวัดต่างอำเภอ เขาย้ายเข้ามา
โรงพักนี้ ก็คุยกันไปสักพักหนึ่งครับพี่มาร์คก็ถามว่าเฮ้ยวัดมีที่พักแถวๆนี้ไหม
เพราะว่าการเดินทางจากบ้านมาโรงพักมันไกล

ผมก็เลยแนะนำไปครับว่ามันจะมีที่พักอยู่แถวโรงพักนี่แหละ

หมายถึงว่าณตอนนั้นมันไม่มีบ้านพักของตำรวจ

ครับมันแฟลตมันเต็มครับพี่แจ๊ค
เพราะว่าข้าราชการตำรวจมันเยอะมันเลยเต็ม
ทีนี้ครับพี่ม้าก็พอได้ข้อมูลจากผม
ก็เหมือนเดินทางออกจากโรงพักไปครับ
สักพักประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ

วัดพี่หาหมดแล้วอะมันไม่มีเออมันมีที่อื่นอีกไหม ผมก็เลยนึกสักพักหนึ่งครับพี่แจ็คมันจะมีเป็นเป็นบ้านพักของ อ่าข้าราชการที่หนึ่งครับเหมือน
เปิดเช่ามันจะอยู่โซนหลังโรงพักครับ
พี่ลองเข้าไปดูเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนอยู่หรอก
แต่ทางมันเปี่ยวนะพี่มันเก่าด้วยพี่จะอยู่ไหวไหม
บอกโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปดูก่อนแล้วกัน
ทีนี้ครับหลังจากนั้นประมาณสามวัน

พี่ม้าก็โทรมาบอกว่าวัดเออมาช่วยพี่ขนของหน่อย อืม
สรุปครับพี่แจ๊คพี่มาร์คตัดสินใจเช่าบ้านพักที่นี่ครับ

ผมก็เลยนัดวันเวลากับพี่ม้าครับก็คือเป็นวันถัดไปจากวันนั้น
ประมาณสิบโมงครับผมก็ไปถึงที่บ้านพักตรงนั้น
ก็ไปกับเพื่อนประมาณมีรวมผมด้วยพี่มาร์คด้วยห้าคนครับพี่แจ๊ค
ก็ไปถึงบ้านพักตรงนั้นก็อธิบายบ้านพักนิดหนึ่งนะครับ
มันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นครับพี่แจ๊ค
เรียงติดกันห้าหลังเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ครับ
ของพี่มาร์คนี่จะอยู่หลังสุดท้ายเลยครับพี่แจ๊ค
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้

ข้างหน้ามันจะไม่มีกำแพงกั้นนะครับ
ปกติทาวน์เฮาส์มันจะมีกำแพงกั้นขึ้นมา

ก็คือโล่งเลยสามารถเดินเดินได้ทุกห้องเลยครับ
ข้างหลังเหมือนกันครับไม่มีกำแพง
ผมก็งงเอ๊ะแล้วมันจะอยู่ได้ไหมพี่มาร์ค
มันก็จะมีพวกย่าขึ้นมาเต็มเลยครับพี่แจ๊ค
แล้วเพื่อนบ้านนะครับไม่มีเลยเห็นแค่

ก็เห็นเขาออกมาเออมามองพวกผมอะครับ

ส่วนชั้นบนครับจะไว้นอนก็มีที่นอน อืม
ก็ผมก็ใช้ชีวิตผ่านไปครับพี่แจ๊ค
ก็จะเจอพี่มาร์คบ้างเวลามามาที่โรงพัก
ก็สวัสดีทักทายกันปกติ
แล้วก็จะเจอกันที่แบบ

แต่ผมสังเกตครับพี่ม้าคือ
จากคนที่หล่อผิวพันธุ์ดี
แกมีอาการเหมือนแกโซมกว่าปกติอะพี่แจ๊ค

เข้าไปคุยกับแกดีกว่าว่าแกเป็นอะไรก็เลยไปถามพี่มาร์ค พี่เป็นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้
เที่ยวเยอะเหรอหรือว่าเครียดอะไรเครียดอะไรหรือเปล่า แกหัวเราะครับแกบอกว่าเปล่าพี่มีสาวใหม่ เออแล้วแกก็ถามพี่ว่าเออพี่มีพี่มีเด็กใหม่มีสาวใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับ
เพราะด้วยความหล่อของแกผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและแกก็ขำแกก็พาคุยเรื่องอื่น ทีนี้ครับพอผมรู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรหรอก

ผ่านมาประมาณสองถึงสามวันครับหลังจากนั้น
มันเป็นวันที่โรงพักอะครับ
มีทำบุญเลี้ยงพระนิมนต์พระมาเลี้ยงเพลฉันเพล
ตอนนั้นผมไปนั่งอยู่หน้าโรงพักครับมันก็จะมีเป็นหมวกตำรวจนะครับ

ผมไปนั่งอยู่กับเพื่อนครับก็นั่งเล่นคุยกันระหว่างรอพระมา
สักพักหนึ่งเห็นรถพี่ม้าขับผ่านครับพี่แจ๊ค
ในรถมันผมเห็นแล้วพี่มาร์คเป็นคนขับ
ข้างพี่ม้าครับมีผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้น
มีลักษณะที่แบบน่ารักอะครับคือผิวพรรณดีผมสั้น
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยพี่มาร์คพาสาวมาด้วยว่ะ
ก็เลยคุยกันแบบหยอกล้อสนุกเฮฮาครับ

เฮ้ยมาร์คพาแฟนมาเลยเหรอวะแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับ อืม
แล้วพี่ม้าก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงพัก
สักพักหนึ่งครับพี่มาร์คก็เดินมาหาผมบอก
วัดเมื่อกี้พี่เขาแซวอะไรกัน
ผมก็บอกเอ้าก็พี่เล่นพาผู้หญิงมาโรงพักขนาดนี้เขาก็แซวกันสิพี่
แกบอกเปล่านะเมื่อกี้พี่มาคนเดียว

แล้วทีนี้ครับผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่อย่ามาอำผมผมเห็นจริง
แต่แกก็เหมือนแบบโอเคไม่เป็นไรป่ะเราเข้าไปร่วมพิธีกันเถอะ
ก็พากันเดินเข้าไปในโรงพัก
ทีนี้ครับระหว่างพิธีก็จะมีพวกพวกพี่ข้าราชการตำรวจนะครับ
ก็มานั่งเรียงลายกันประมาณสามสิบกว่าคน
ผมกับพี่มาร์คได้รับหน้าที่ก็คือไปประเคน
ประเคนอ่าพวกสังฆทานพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ

ทีนี้ครับมันมีพระรูปหนึ่งที่นั่งถัดจากพี่มาร์คไป อืม

สายตาคือแบบเหมือนสายตากลัวหรือจะกลัวก็ไม่กลัว
จะแบบจะโกรธก็ไม่โกรธครับ
แล้วเหมือนแบบตัวสั่นนิดด้วยนะครับพี่แจ๊คครับผมครับ

ทีนี้ครับพระรูปนั้นก็เลยเหมือนแบบเรียกให้พี่มาร์คมา

แล้วเขาก็กระซิบอะไรกันก็ไม่รู้พี่แจ๊ค

พี่มาร์คนิ่งไปครับแล้วก็

แล้วก็ค่อยถอยหลังออกจากตรงนั้น
ผมมองสีหน้าพี่ม้าคือไม่โอเคครับพี่แจ๊ค

พี่มาร์คเมื่อกี้พระท่านพูดอะไรกับพี่เหรอ

ครับแล้วทีนี้ผมก็เลยไม่อยากเซาซีแกครับ
ทีนี้หลังจากวันนั้นครับผ่านมาอีกประมาณสองถึงสามวันครับพี่แจ๊ค
มันเป็นวันที่ผมต้องเข้าเวรสองทุ่มถึงแปดโมงเช้า
วันนั้นรู้สึกว่างานจะเยอะมากเลยครับ
มันเป็นวันที่ในพื้นที่ครับจัดงานวัด
มันจะมีพวกวงดนตรีพวกอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ต้องไปทั้งผู้กองทั้งสองศูนย์เนี่ยครับ

ตอนเฝ้างานนะครับผมก็เอาโทรศัพท์เอาไว้ตรงมันจะมีเสื้อเสื้อกั๊กตำรวจนะครับ
สีดำๆขาวๆมันจะมีซิปอยู่ตรงนี้
ผมเอาโทรศัพท์ใส่ไว้แล้วก็ปิดเสียง
ทำปฏิบัติหน้าที่เสร็จประมาณถึงตีสองครับพี่แจ๊ค
ผมก็ขับมอไซค์สายตรวจเนี่ยไปจอดอยู่ตู้สายตรวจ
สักพักหนึ่งผมก็เลยเอาโทรศัพท์มาเช็คดู
มันเป็นสายของพี่มาร์คพี่แจ๊คสี่สิบกว่า missed call

ถ้าโทรขนาดนี้ไม่มีคนตายก็บ้านไฟไหม้

ผมก็เลยเดินออกไปกับเพื่อนไปดูว่าใครมา
ก็สรุปเป็นพี่มาร์คครับพี่มาร์คเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็รีบวิ่งมาหาผมอะพี่แล้วก็มาจับแขนผม
บอกวัดวัดช่วยด้วยพี่ผีหลอกผีหลอก
พอแกพูดว่าผีหลอกปุ๊บแกก็เหมือนแบบซุดลงไปอะพี่ซุดลงไปกับพื้น
แล้วผมก็กับเพื่อนนะครับก็ช่วยกันพยุงเข้าไปในตู้
ทีนี้ครับผมก็เลยถามว่าพี่เหตุการณ์มันเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
แกก็เลยเล่าครับพี่เล่ามาว่าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่แกไปอยู่อะครับพี่แจ๊ค
ตั้งแต่วันที่คืนวันที่หนึ่งคืนที่สองแกบอกว่ารู้สึกแปลกตรงที่มันวางเวงผิดปกติ
มันไม่มีเพื่อนบ้านเลยคือบ้านของแกเนี่ยคือจะอยู่ท้ายสุดของซอยเลยครับ
วันหนึ่งวันสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วันที่สามครับพี่ม้าบอกว่าประมาณสองทุ่มครับพี่แจ๊ค
พี่มาร์คไปยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงหลังบ้านที่ผมบอกตอนแรกครับมันจะมีหลังบ้าน
แล้วตรงจากหลังบ้านนะครับเดินไปประมาณสิบเก้ามันจะมีกำแพงที่เป็นก่ออิดบล็อกขึ้นมาสูง
ประมาณเอวอะครับหลังกำแพงนั้นก็จะเป็นป่ารกทึบ
ได้ยินเสียงเหมือนใครเหยียบกิ่งไม้ไม่รู้ครับพี่แจ๊ค
แกก็เลยหันไปมองสิ่งที่แกเห็นนะครับ
เห็นเป็นมือของคนนะครับจับอยู่กำแพงอย่างนี้ครับ
เหมือนเกาะกำแพง ใช่เห็นเห็นเป็นมือนิ้วมืออย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเห็นช่วงจมูก
ขึ้นมาตาขึ้นมาหน้าผากขึ้นมาหัว เป็นลักษณะเหมือนเป็นผมของผู้หญิงครับ ครับ
ตอนนั้นแกเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงเป็นคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แกก็เลยเหมือนขู่ไปว่าเฮ้ยใครอะออกมานะไม่งั้นกูยิง
แกก็แบบพูดขู่ไปเลยนึกว่าเป็นโจรพี่
ร่างนั้นก็ค่อยขึ้นมาครับ ก็ค่อยเลื่อนขึ้นมาก็เห็นรายละเอียดทุกอย่าง
ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดนอนสีครีมไม่ใช่สีชมพูสีครีมครับ
เป็นชุดนอนแขนยาวขายาว เป็นลักษณะผู้หญิงผมสั้น ผิวขาวตากลมโต
คือน่ารักเลยครับพี่แจ๊ค พี่มาร์คพอประเมินสถานการณ์แล้วว่า ปลอดภัยแหละ
แกก็เลยค่อยเดินเข้าไปคุยว่าเฮ้ยน้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เป็นใครมาจากไหน น้องผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่ตอบในสิ่งที่พี่มาร์คถามนะครับ
แต่เขาถามกลับว่าพี่เพิ่งมาอยู่เหรอคะพี่มาจากไหนหนูไม่เคยเห็นหน้าพี่เลย
น้องเขาพูดอย่างนี้ครับพี่มาร์คก็เลยตอบว่าอ่าผมชื่อมาร์คนะครับ
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สามวัน ทีนี้ก็คุยกันสักพักหนึ่งอะพี่แจ๊ค อืม
แล้วก็เหมือนก็แยกย้าย แต่พี่ก่อนแยกย้ายครับพี่มาร์คก็ถามว่าแล้วน้องอยู่ที่ไหน
น้องเขาก็ชี้เอานิ้วนิ้วครับชี้ไปทางด้านหลัง เป็นป่า ที่เป็นป่า อ่า
หลังป่านั้นนะครับมันจะมีไฟแล้วก็จะเป็น ที่พักคนงานก็คือเป็นตีสังกษีขึ้นมาครับพี่แจ๊ค
แล้วก็เหมือนกำลังเกาะสร้างอาคารอะไรสักอย่างประมาณ สิบกว่าชั้นนะครับ ครับ
น้องเขาบอกว่าพี่หนูอยู่ตรงนี้ หนูกลับบ้านก่อนนะ พี่มาร์กก็ถามว่าเฮ้ยกลับได้จริงเหรอมันมืดนะ อืม
แต่น้องก็ไม่ได้ตอบอะไรครับแล้วก็เดินหายเข้าไปในความมืด
แกก็งงว่าเดินมาได้ไงไฟฉายก็ไม่มีนะครับ แต่หลังจากนั้นประมาณห้าวันครับพี่แจ๊ค พี่มาร์คทำธุระเสร็จจากโร

ใช่ครับชื่อชื่อว่าน้องเนย น้องเนยครับยืนอยู่หน้าบ้านใส่ชุดนอนสีเดิมครับพี่แจ๊ค อืม

ใช่ครับยืนอยู่หน้าบ้านพี่มาร์คก็จอดรถครับ
แล้วก็ไปถามว่าน้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
น้องเขาบอกว่าพี่หนูชอบพี่นะเป็นแฟนกับหนูไหม
คือพี่มาร์คบอกเฮ้ยน้องใจเย็นๆก่อน เออค่อยๆคุยกัน เออ
แต่ตอนนั้นพี่ม้าบอกว่าเขาปวดท้องหนัก
เขาเลยบอกน้องว่าเดี๋ยวพี่เข้านะแป๊บนึงนะ
รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปส่งเออมันอันตรายมันมืดแล้ว
แกก็เลยไปไขกุญแจครับพี่แจ๊ค
พอไขกุญแจเปิดประตูเสร็จปุ๊บหันหลังกลับไปพี่พี่ไอหันหลังกลับไปดูน้องเนยอะครับ

แกก็เลยคิดว่าหรือว่าน้องเขาอาจจะกลัว
ก็เลยน่าจะกลับบ้านไปแล้ว พอหลังจากเหตุการณ์นั้นครับผ่านมาอีกสองวัน เวลาเดิมครับพี่แจ๊ค
พี่มาร์คขับรถมาน้องเนยยืนรอเหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค พี่พี่มาร์คทีนี้คือต้องถามให้รู้เรื่องแล้วแหละว่ามาทำไม อืม
มีอะไรที่แบบอยากระบายหรือเปล่า
ก็เลยเข้าไปถาม น้องเนยมีอะไรหรือเปล่าเออ
ใครทำอะไรหนูไหมมีอะไรบอกพี่ได้นะ
น้องเนยบอกว่าพี่เข้าไปคุยในบ้านได้ไหม
ตอนนั้นพี่มาร์คบอก มันก็แบบแปลกอะพี่
แต่เสียงของน้องครับมีความหวาดกลัว มีความสั่น

เหมือนกำลังหนีอะไรมาสักอย่าง

แกเลยตัดสินใจบอกว่าเออโอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยในบ้านก็ได้
แกก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านนะครับ
ก็หันมาหาน้องเนยบอกเอาน้องเนยทำไมไม่เข้ามา
น้องเนยบอกว่า พี่หนูเข้าไปได้ใช่ไหม

พี่ม้าบอกเฮ้ยเข้ามาได้เลยไม่มีอะไร

พี่มาร์คก็เดินไปหาหยิบน้ำหยิบอะไรให้กินนะครับ
ทีนี้พี่ม้าก็มานั่งอยู่ข้างอยู่นั่งอยู่ด้วยกันโซฟาครับ อืม
มาก็เริ่มถามว่าน้องเนยเป็นอะไรมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
น้องเนยอยู่ดีก็พุ่งไปกอดพี่มาร์คครับพี่แจ๊ค
ไปกอดพี่มาร์คเสร็จปุ๊บแล้วก็ร้องไห้
ทีนี้ครับก็เริ่มปอบกันก็เริ่มคุยกันสักพักหนึ่งจนน้องเนยดีขึ้น
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่แจ๊ค
ทั้งคู่มีอะไรกันครับ ครับพี่ม้าบอกว่าแกมีอะไรกันกับน้องเนย เออ
แต่ช่วงที่มีอะไรกันนะครับแกบอกแกจะรู้สึกมึนหัวควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วก็จะตื่นมาประมาณตีสี่กับตีห้า แต่ตื่นมาครับน้องเนยไม่ได้อยู่บนที่นอนแล้ว
ตอนนั้นหลังจากวันนั้นที่มีอะไรกันนะครับ แล้วทุกครั้งที่ขับรถมาถึงบ้านนะครับ
ถ้ามาทุ่มสองทุ่มจะไม่เจอน้องเนย แต่ถ้ามาช่วงเกือบเกือบห้าทุ่ม จะเจอน้องเนยอยู่หน้าบ้าน อืม อืม อื
แล้วทุกครั้งที่เจอมันจะเป็นเหมือนแบบควบคุมตัวเองไม่ได้พี่แจ๊ค
แล้วจะมีอะไรกับน้องเนยเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณห้าครั้งครับพี่แจ๊ค
ในระยะเวลาหนึ่งเดือน ครับ แล้วทุกครั้งที่มีอะไรกันเสร็จปุ๊บ อืม
แกบอกว่าแกจะกินไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยแล้วคือแบบนอนไม่ค่อยหลับ
ซึ่งมันทำให้พี่มาร์คโซมอย่างที่ผมบอกว่าผมเห็นพี่มาร์คโซม
จากคนที่หล่อก็ผิวพรรณก็เริ่มไม่ดีเริ่มโทรม
ที่บอกว่าเขามีสาวคือไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างอื่นเลย
เพียงแต่ว่าตัวเองคืออาจจะไม่รู้ตัวเอง
ใช่ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็มีความสุขดีนะ
ตอนนั้นที่แบบเออคุยกับน้องเนยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทีนี้ครับหลังจากพอเหตุการณ์นั้นผ่านไปครับพี่
มันก็มาถึงเหตุการณ์ที่ถวายเพลพระ
ผมก็ถามว่าวันนั้นหลวงพ่อบอกอะไรพี่
หลวงพ่อบอกว่าเสน่ห์แรงนะเราเขามาอยู่ด้วยแล้วนั่น
หลวงพ่อก็เหมือนมองไปข้างหลังพี่มาร์คอะครับ
แต่ตอนนั้นพี่ม้าบอกแกบอกแกไม่เชื่อ
เป็นคนที่ไม่กลัวผีไม่เชื่อเรื่องผีเลย
แกก็แค่เก็บความสงสัยนั้นมาเฉย
แต่แล้วหลังจากทำบุญพระเสร็จอะครับ
มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของเจ้าของบ้านครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านตั้งแต่ที่พี่ม้าเช่าอะครับ
เขาไม่เคยมาหาพี่มาร์คไม่เคยโทรหาเลยนะครับ
แต่หลังจากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เข้ามาเยี่ยม
ก็เลยนัดวันกันครับเป็นวันต่อวันถัดมาประมาณสิบโมงครับ
ทั้งคู่ก็มาเจอกันก็มายืนคุยกันอยู่หน้าบ้าน
ก็คุยกันปกติครับว่าพี่มาร์คอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างมีเพื่อนบ้านไหม
แกก็บอกว่าก็มีแค่เพื่อนบ้านคุณลุงที่อยู่บ้านหลังแรก

ก็คุยไปคุยมาพี่มาร์คก็เลยเข้าประเด็นครับพี่แจ๊ค
ด้วยความสงสัย พี่มาร์คเลยถามว่าพี่แถวนี้อะ พี่รู้จักน้องเนยไหม
พี่เจ้าของพอได้ยินชื่อน้องเนยครับพี่แจ๊ค
แกตกใจครับพี่แล้วก็ทำตาเบิกโพงเลยแบบเฮ้ย น้องเนยเหรอ
แล้วแกก็เลยบอกว่าใช่พี่น้องเนย คนที่ผมสั้นๆตัวขาวอายุยี่สิบต้นๆนะพี่
เจ้าของบ้านตอนนั้นแกรู้สึก ไม่สบายใจครับพี่แจ๊ค
พี่ม้าบอกว่าเจ้าของบ้านรู้สึกแปลกทำตัวแปลก
แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนเปิดข่าวข่าวหนึ่งให้พี่มาร์คดูครับพี่แจ๊ค
มันเป็นข่าวข่าวดังในพื้นที่นะพี่แจ๊ค
มันเป็นข่าวคดีฆาตกรรม ฆาตกรรมหญิงสาวคนนึง
แต่ข่าวนั้นนะครับมันย้อนกลับไปตอนตอนนั้นเจ็ดปีที่แล้วครับพี่แจ

เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ยน้องเนย

งั้นเดี๋ยวพี่เปิดอะไรให้ดู
ก็เปิดปุ๊บมันเป็นหน้าน้องเนยครับพี่แจ๊ค

ก็ถูกถูกตามที่เขาบอกคือเป็นเจ็ดปีที่แล้ว
แต่ความที่พี่มาร์คเขาบอกว่า
ทุกครั้งที่เจอน้องเนยมันก็เป็นคนปกติ
มันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย

บอกว่ามีธุระก็เลยคุยกันแค่นั้น
ความสงสัยมันก็เกิดขึ้นกับพี่มาร์คแล้วว่า

มันก็ผ่านมาถึงประมาณสามทุ่ม

เข้านอนเสร็จปุ๊บก็นอนหลับปกติครับพี่แจ๊ค

สักพักหนึ่งพี่มาร์คได้ยินเสียง

พี่ เปิดประตูให้หนูหน่อย
พี่มาร์คเปิดประตูให้หนูหน่อย
ความรู้สึกตอนนั้นที่พี่มาร์คได้ยิน

ใช่คือผมยังงงนะพี่

ทีนี้ครับน้องเนยก็จากที่เรียกเฉย

น้องเนยมาเคาะประตูข้างล่างครับพี่แจ๊ค

พี่เปิดประตูให้หนูหน่อย
ทีนี้ครับพี่มาร์คก็แบบคุมโปรงแบบ

เสียงน้องเนยที่เคาะประตูมันเริ่มเงียบ
กลับกลายเป็นว่ามันเป็นเสียงเสียงหนึ่งครับพี่แจ๊ค
ตรงที่พี่มาร์คนอนนะครับมันจะเป็นที่นอน
ตรงปลายเท้าที่พี่มาร์คเดินไปประมาณสามสี่เก้า

พี่ม้าบอกว่าได้ยินเสียงเล็บขูดกับกระจกพี่แจ๊ค

คือเป็นเสียงเล็บขูดกับกระจก

เหมือนทุกอย่างครับบังคับให้พี่มาร์คหันไปมอง

เป็นน้องเนยครับพี่แจ๊คเอามือกรีดกระจก
แต่ใบหน้าพี่แจ๊คข้างซ้ายอะครับคือเละ
คือเละคือแบบเหมือนโดนอะไรทุบสักอย่างครับพี่แจ๊ค
แล้วน้องเนยก็นอกจากกรีดนะครับพี่แจ๊ค

พี่พี่จะไม่เปิดประตูให้หนูจริงใช่ไหม อ๋อ

ตอนนั้นพี่ม้าบอกคือแทบจะเป็นบ้าพี่แจ๊ค

แต่เหมือนแกบอกว่าแกสลบไป

ตอนประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ

ถูกต้องครับสี่สิบ missed call ที่โทรหาผม

จากหน้าบ้านมาหลังบ้าน

เปิดประตูให้หนูหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ

ทีนี้ครับแกก็ขับรถออกมา

พรุ่งนี้วัดไปเก็บของให้พี่หน่อย

ก็เลยนัดกันกับเพื่อนประมาณห้าคน

เอาที่แค่หยิบมาได้แล้วก็รีบออกมา
แค่ยกทีวีแต่ทิ้งไว้คือเตียงกับตู้เย็น

พอเก็บของทุกอย่างเสร็จครับพี่แจ๊ค

แต่ผมอยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่ม

น้องเนยทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้

ลองไปถามคุณลุงที่เป็นเพื่อนบ้านเอาแล้วกัน

ผมกับพี่ม้าก็เลยเดินไปหาคุณลุงที่อยู่หน้าบ้าน

ก็คือตกใจเหมือนที่เจ้าของบ้านตกใจเลย
ทีนี้แกก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังครับ

เป็นลูกของคนงานก่อสร้าง

มันจะมีพวกอาคารก่อสร้างขึ้นเรื่อยครับพี่แจ๊ค

มาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วถ้าถึงนับถึงปัจจุบันนะครับครับ
เขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวมาจากต่างจังหวัด
น้องเนยก็เป็นลูกของคนหนึ่งในคนงานในนั้น

อยู่ทาวน์เฮาส์ที่ที่ลุงอะครับ

เขาก็เดินมาเล่นมาเล่นกับเพื่อนนะครับวันที่เกิดเหตุ
ประมาณสองทุ่มมาหาเพื่อน
ทีนี้ครับประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มก็เดินกลับที่บ้าน อืม

แล้วก่อนจะถึงบ้านนะครับมันมีเป็นวงเล่า

แคมป์คนงานเป็นชาวต่างต่างชาติ

ประมาณห้าหกคนครับกำลังนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่
แก๊งคนงานเนี่ยครับกลุ่มคนงานนี้ที่มีอาการมืนเมา

ฉุดน้องน้องเนยไปทำไม่ดีไม่ร้าย
เสร็จแล้วครับก็ฆ่าปิดปากด้วยการบีบคอครับพี่แจ๊ค
แต่เหมือนน้องเนยครับไม่ตายทันที
เขาก็เลยใช้ก้อนหินนะครับ
ทุบไปที่ใบหน้าฝั่งซ้ายของน้องเนย

อันนี้คือคำรับสารภาพจากคนร้ายนะครับ

ทุบจนลูกตาครับกระเด็นออกมา
พอรู้ว่าน้องเนยตายสนิทแล้วครับ

เอาศพไปทิ้งไว้ตรงกำแพงตรงป่า
คือตำแหน่งหลังบ้านของพี่ม้าครับ

ตรงนั้นเลยครับพี่แจ๊คที่บอกว่าน้องเนยโผล่มา

พอรู้เรื่องราวทุกอย่างเสร็จปุ๊บ
ทีนี้ครับพี่มาร์คก็คือไม่อยู่แน่นอน
ก็ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นครับ
ทีนี้เรื่องมันก็ผ่านมาสามสี่ปีนะครับพี่แจ๊ค

ก็ยังติดตาของพี่มาร์คอยู่ตลอด
ไป ถวายสังกฐานรดน้ำมนต์ทุกวัด

ทีนี้เรื่องมันเหมือนจะจบแต่
ผมก็รับรับเรื่องนี้มาจากเพื่อนครับ

เฮ้ย ลองไปถามพี่ม้าอีกได้ไหมว่า

เพราะทุกวันนี้น้องเนยยังอยู่

ผ่านจากวันนั้นมาเจ็ดปี

ตัวของพี่ม้าคนนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็คือรับรู้แค่ว่าตัวของน้องเนยยังคงตามพี่มาร์คอยู่

เช่นไปตัดความสัมพันธ์
ใช้วิธีตัดกรรมความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้

หรือว่าไปปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้านนี้

ที่ได้ข้อมูลมาคือเต็มที่ก็คือไปลดน้ำมนต์ถวายสังฆทาน
มันต้องไปแบบถึงกับตัดกรรมอะไร ใช่ใช่คือไปตัดความสัมพันธ์มันต้องมี ต้องมีกรรมวิธีมีพิธีกรรม เขาเรียกว่าตัดกรรมสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละมันคือ ครับ
สิ่งที่ตัวของคนสักคนนึงไปผูกกรรม

อยู่กับดวงวิญญาณที่เขาอาจจะอยู่บริเวณนั้น
แล้วไปจูนติดกับตัวของพี่ม้าพอดี
เป็นไปได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้
บ้านแต่ละหลังมันอาจจะมีคนอยู่เต็มแหละ

แต่ละคนย้ายออกหมด
คือนอกจากที่ลุงเล่านะครับลุงบอกว่าหลังจากที่น้องเนยเสียชีวิตอะครับวิญญาณของน้องเนยคือเฮี้ยนมากครับพี่แจ๊ค นั่นไง
ที่ตอนแรกที่อยู่เต็ม แต่จะได้ยินเสียงน้องเนยครับมาเคาะประตู
เวลาคือสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม

ถูกต้องครับมาเคาะประตูแล้วบอกว่าหนูขอเข้าไปอยู่ได้ไหม
คือเห็นเป็นตัวเป็นกันแทบทุกคนเลยครับพี่แจ๊ค
จนคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับย้ายออกกันหมดเลย

เหลือแค่คุณลุงที่บอกว่าไม่รู้จะไปไหน
ครับเขาก็เลยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
เขาคงหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะจูนติดกับเขาได้
โดยเฉพาะคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน
คนที่เขาสามารถที่จะเกาะเกาะพลังงานของคนคนนั้นได้
หรือเขากำลังจะรอเพื่อที่จะแก้แค้นจากอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วปัจจุบันนี้ทราบไหมคุณวัดว่าไอ้ตรงบ้านตรงนั้นบริเวณที่ตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้างมันผ่านเวลามาเจ็ดปี
ตรงนี้ไม่ทราบเลยครับพี่แจ๊คเพราะว่าไปขอข้อมูลจากเพื่อนเพื่อน
บอกว่าไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเลย
แล้วไปขอข้อมูลจากพี่มาร์คพี่มาร์คก็ไม่ค่อยอยากให้
คือได้ข้อมูลมาแค่ประมาณนี้ครับพี่แจ
นึกภาพออกนะตามต่างจังหวัดชนบท
เวลามันจะมีบ้านลักษณะแบบนี้พอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่
คือแน่นอนว่ามันปราศจากคนที่เป็นคนเข้ามาย้ายออกอย่างคนเมือง
แต่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่
แน่นอนว่าเขาต้องรู้ข้อมูลแล้วว่าตรงนี้มันเคยมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นคือวงมันแคบมันไม่สามารถที่ปิดข่าวได้
เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าถ้ามาอยู่ที่เนี่ยเนี่ยคุณรับได้หรือเปล่า
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคุณเจอผีแน่ ใช่
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวของน้องเนยอยู่ที่นั่นหรือ ทำพี่ มาร์คอยู่ หรืออยู่กับ พี่มาร์ค
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้แกบอกว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ครับจะเจอน้องเนยตลอดเลย
แต่มาในรูปแบบไหนอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าโดนหนักแค่ไหน
มาร์คต้องไปตัดอะไรพวกนี้ออกนะเพราะว่าตามความเชื่อก่อน
คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้สึกหรือว่ามีความเชื่อหรือว่าได้ยินเรื่องเล่า
ว่าถ้ามีผีหรือว่าวิญญาณเกาะคนคนนั้นอยู่อยู่ใกล้ชิดกับคนคนนั้น
เขาจะดูดซึมพลังงานของเราพลังงานดี

คือแบบจากคนที่หล่อผิวพันธุ์ก็เริ่มแบบหมองค้ำ
ครับ เออนะฮะเสน่ห์แรงเสน่ห์หลอน มันก็ มันก็พูดยากอีกนะเพราะว่าไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแรก ครับ

นะครับมันมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมาก
ผีถูกชะตากับคนอยู่ก็มาปรากฏตัวให้เห็น
คนก็ดันเฮ้ยปิ๊งชอบ

ฉันกำลังรักชอบกับผีอยู่กินกับผี
แล้วก็ต้องไปหนีพอหนีปุ๊บผีโกรธ
ก็เลยต้องตามล้างอาฆาตแค้นใดก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเราต้องใช้ความรู้สึกตัวเองวัดก่อน
เอ๊ะก่อนอันดับ แรก ต้องเอ๊ะก่อน ต้อง เอ๊ะก่อน ถูก
จากการปรากฏตัวจากการปรากฏกายหรือว่าอะไรหลายอย่าง
การแต่งตัวน้ำเสียงนู่นนี่นั่น นะครับ
แต่บางทีก็อาจจะเข้าใจได้ว่าหรือว่าเขาอยู่ใน ภายใต้การสะกดอะไรบางอย่าง

โอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราฟังก็
ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เป็นคติเตือนใจ
บางสิ่งบางอย่างบางสถานที่เราก็ต้องดูที่ตรงนั้นด้วย

อยู่แหมมีสาวมา
จริงครับพี่ แจ็คความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เอ อ

แต่ตัวของคุณวัดเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไป
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันมีไหมไอ้เหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับหน้าที่ ครับพี่แจ๊ค
สมมุติเราเข้าเวรอยู่อย่างนี้แล้วมีคนมา
พี่ผมเจอผีหลอกพี่ไปดูที่นี่ให้หน่อย

ตามชีวิตจริงการทำงานมีเยอะไหมเรื่องพวกนี้
ถามว่ามาพูดตรงเลยไหมว่าผมเจอผี
ไม่มีครับพี่แจ๊คแต่ถ้ามาบอกว่าพี่ผมเจอเป็นคน
แต่สุดท้ายมารู้ว่ามันไม่ใช่คนอย่างนี้ครับมีเยอะอืม
มีเยอะเลยเหรอ แล้วเราจัดการกับ เรื่องราวอย่างนี้ยังไงคุณวัด มีครับ
ผ่านมาถึงทุกวันนี้ตอนนั้นณตอนนั้นนะครับพี่แจ๊ค
คือกลัวช็อกแต่พอผ่านมาทุกวันนี้ครับ
มันเริ่มเริ่มจะชินมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกผมเป็นตำรวจนะครับพี่แจ๊ค อืม
จะเจอศพอย่างนี้จะเจอเจอบ่อยครั้ง
มันก็เลยทำให้เรามีความที่แบบไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้
เพราะบางคนก็ยึดถือว่า ไม่กลัวศพ
แต่บางคนกลัวผีบางคนกลัวผีแต่ไม่กลัวศพ
มันอยู่ที่มุมมองแต่ละคนมากกว่า
เพราะว่าอาชีพของคุณวัดถ้าเราวัดกันจริงก็
ผมก็มีโอกาสเจอเรื่องราวพวกนี้
คนขับรถแท็กซี่คนทำงานอยู่ในโรงพยาบาล
แม้กระทั่งตอนนี้เป็นอาชีพยอดฮิตเลยนะ
รายเดอร์ มีโอกาสเจอผีบ่อยมาก

แล้วไปดึกๆไปที่เปลี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ
มันไม่ต่างอะไรกับ อาชีพของคุณวัดเลย
บางทีต้องอยู่ไปในสถานที่ที่แบบ
มันจำเป็นที่ต้อง เข้าไป เป็น หน้าที่จำเป็น ต้องไป ใช่ครับ

ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าครั้งหน้าคุณวัด
มีเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสายงานนะ

ตำรวจผจญกับผีอะไรอย่างนี้
ผมฟังผมก็น่าจะสนุกเหมือนกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกัน
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ